ลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้อลื้
เท้าและเป็นทางระบายน้ำมีการแชร์โพสต์ดังกล่าว
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์จำนวนลบนะฮะจำนวนมาก

ที่มีคนถ่ายภาพทางเข้าบ้านนำลงโซเชียลมีเดีย

ถ้าตัวเองทำผิดจริงทำไมไม่ไปร้องเทศบาลเมืองคูคศ
โพสต์ลงโซเชียลมีเดียทำให้ทางบ้านรู้สึกเครียดมากเหมือนกันนะครับ
ภรรยาลูกสาวที่กำลังเรียนอยู่
และยืนยันว่าก็ยินดีจะบรื้อถอนทางเข้าบ้าน
หากทับเส้นทางสาธารณะอย่างเร่งด่วน

เจ้าของบ้านเขาก็ยินดีที่จะรื้อให้นะครับ